เมื่อไม่นานมานี้นะคะแจ็คหมานักธุรกิจอีคอมเมิร์ซชาวจีน

ล่าสุดนะคะแจ็คหมาก็ร่วมแสดงความอาลัย
กล่าวยกย่องถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงเป็นกษัตริย์ที่น่าเคารพนับถือที่สุดในโลกค่ะ
นายแจ็คหมาประธานกลุ่มบริษัทอาลีบาบา
ธุรกิจอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีน
ได้กล่าวแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่สถานกงศูนย์ใหญ่นครเซี่ยงไฮ้ค่ะ
ซึ่งแฟนเพจ เฟซบุ๊ก กระทรวงต่างประเทศ
เผยแพร่คลิปวิดีโอเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ระบุใจความสำคัญตอนหนึ่งที่นายแจ็คหมาได้กล่าวเอาไว้

ทรงเป็นกษัตริย์ที่น่าเคารพนับถือที่สุดในโลก
พระองค์ทรงเป็นที่รักและเคารพของพวกเราทุกคน
และของตัวเขาด้วยเช่นกันค่ะ
Know that he has done so much for Thailand, for Asia, and for the world. นอกจากนี้นะคะแฟนเพจกระทรวงต่างประเทศ
ก็ได้เผยแพร่ภาพนายแจ็คหมา

โดยก็ได้กล่าวกับนางปริชัดลือภัยบูลพันธ์กงศูนย์ใหญ่ไทยประจำนครเซี่ยงไฮ้
ว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งยังพระราชินี พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ชาวไทยทุกคน
รวมถึงให้กำลังใจคนไทยให้ผ่านช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้ค่ะ